คุณผู้ชมครับเรื่องที่น่าตกใจที่ผมเกริ่นไปในช่วงที่แล้ว
ปรากฏว่าในกลุ่มอายุของผู้ป่วยลดน้อยลง

ดังนั้นเป็นสิ่งที่พอข้อมูลออกมาแล้ว
หลายหน่วยงานก็ต้องตระหนักถึงนะครับ
โดยนายทวีศักดิ์เลิศประพันธ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยว่าโรคเอสและก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
เป็นสิ่งที่กรุงเทพมนครให้ความสำคัญติดตาม
เฝ้าระวังแล้วก็พยายามดำเนินการ
เพื่อลดอัตราการเกิดโรคต่อประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีอัตราความเสี่ยง

ย้ำว่าของพื้นที่กรุงเทพนะครับ
มีการสำรวจพบผู้ติดเชื้อจำนวน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คน
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสองร้อยห้า คนต่อปี

เฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึงวันละประมาณหกคน
อยู่ในกลุ่มของเด็กและเยาวชนอายุ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ ปี

แล้วก็เป็นกลุ่มชายรักชายมากถึงร้อยละหกสิบแปดครับ
ที่มีจำนวนมากขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมนครนะครับ
ทางกรุงเทพมนครเองจึงต้องลดผู้ติดเชื้อรายใหม่

จะต้องลดลงจาก สองพัน คนต่อปี
เหลือที่ประมาณเก้าร้อยคนต่อปี

ในตัวเลขปัจจุบัน๖คนต่อวันนะครับ

ผู้ติดเชื้อรายใหม่จะต้องลดลงกึ่งหนึ่งอีก
เหลือแค่ประมาณไม่เกินห้าร้อยคนต่อปีนะครับ

ส่งเสริมให้เข้าถึงยาต้านไวรัสอย่างรวดเร็ว
หากไม่ได้รับยาต้านไวรัสภายใน สามถึงสิบ ปี
ส่งผลต่อร่างกายสู่การเป็นโรคเอสในที่สุด
โดยประชาชนทั่วไปสามารถเข้ารับบริการดังกล่าวได้ฟรี
ศูนย์สาธารณสุขของกรุงเทพมหานคร

แล้วก็ที่โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครด้วยครับ